เมื่อวานนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นก็ได้เสนอคดีในสหรัฐนะครับที่เกี่ยวกับภัยจากแป้งฝุ่นทาตัว
ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในบ้านเรานะครับ
เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก
ล่าสุดครับ อย. ก็เตรียมที่จะพิจารณาเพิ่มคำเตือนบนฉลาก
แต่ก็แนะประชาชนว่าอย่าตื่นตระหนกต่อการใช้แป้งฝุ่นนะครับ
ยืนยันนะครับว่ายังมีคดีในธรรมนองนี้อีกหลายคดี
และผู้ผลิตทราบข้อมูลแต่กลับละเลยที่จะเตือนผู้บริโภค
โดยนายเจอรี่บิสลี่ทนายความครอบครัวผู้เสียชีวิต
มะเร็งรังไข่หลังจากใช้แป้งฝุ่น
ซึ่งยื่นฟ้องสารรัฐมิซูรีของสหรัฐจนชนะคดี
ระบุนะครับว่าผู้ฟ้องร้องต้องการชี้ให้เห็น
ถึงความละเลยที่ผู้ผลิตไม่มีความกังวลว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าว
อาจจะทำให้ผู้ใช้สินค้าเสียชีวิตได้
ในแป้งที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งรังไข่
แต่ทางบริษัทก็ยังเดินหน้าขายสินค้าต่อไปโดยไม่มีการประกาศเตือน
ทนายความผู้นี้ยังระบุด้วยนะครับว่า
ยังมีกรณีที่ใกล้เคียงกันอีกกว่าหลายพันคน
พร้อมยืนยันว่าบริษัทให้ความสำคัญถึงสุขภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภคสูงสุด
ขณะที่เพศรัชกรหญิงสุมาลีพรกิจประสาน
ผู้อำนวยการสำนักควบคุมเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้เปิดเผยนะครับว่า
แป้งฝุ่นในประเทศไทยที่มีการจดทะเบียนกับสำนักคณะกรรมการอาหารและยา
กว่า สามร้อย สูตรมีส่วนผสมของเทาทั้งสิ้น
มีโอกาสบ้างที่จะมีการปนเปื้อนแร่ใยหินในกระบวนการผลิต
จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการสุ่มตรวจตัวอย่างแป้งจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัวอย่างในประเทศไทย
ไม่พบสารปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับ
แต่ว่าประชาชนก็ควรใช้แป้งฝุ่นให้ถูกวิธี
โดยเฉพาะในเด็กทารกก็ห้ามทาแป้งเยอะจนเกินไป
ไม่ทำให้แป้งฟุ้งกระจายเข้าจมูก
เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดเยื่อหุ้มปอดอักเสบ
ที่อาจจะเสี่ยงต่อการสะสม แล้วก็เป็นส่วนกระตุ้นให้เป็นมะเร็งได้นะครับ
สัชกรหญิงสุมาลีก็กล่าวต่อว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
กำลังเตรียมพิจารณาให้มีการเพิ่มคำเตือนการใช้แป้งฝุ่นให้ชัดเจน
จากนี้ยังขอความร่วมมือผู้ผลิตให้เพิ่มมาตรการควบคุมกระบวนการผลิตแป้งฝุ่น
หรือว่าเครื่องสำอางทุกประเภทเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคครับ